มีใครมีข้อ เสนอเรื่อง ชายแดนยาเสพ ติดที่ทะลักเข้ามาเมื่อกี้ เขาชี้ ชี้ คือคือ

ทำตามหน้าที่ของเขา
โดยไม่มีมือมืดไปแทรกแซงเนี่ย
ผมเชื่อว่าเอาอยู่และจัดการได้

ในเนี้ย ในเนี้ย

เชื่อเหรอว่ามันคือแป้งจริงๆ
แล้วถ้าเกิดเอามันคือแป้งเนี่ยแล้วยังเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในรัฐบาลแบบนี้
คุณจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไง
และที่สำคัญที่สุดสวทรงเอพันตำรวจโทมานะพงศ์
พนักงานสอบสวน ออกหมายจับตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง
ปรากฏออกหมายจับตอนเช้า ปรากฏตอนบ่ายถูกเรียกให้ไปถอนหมายจับ
จนกระทั่งนายกสมาคมตำรวจนายกสมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
นายกสมาคมพนักงานสอบสวนต้องออกแถลงการเพื่อปกป้องพันตำรวจโทมานะพงศ์
อย่างนี้ไงครับเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหายาเสพติดได้
เราจับได้เยอะจริงครับเสหิแต่ปัญหาคืออะไรฮะ
ที่อยู่ในคุกคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายย่อย
แล้วก็มีข้อกล่าวหาต่างๆนานาว่า
ยาที่เอามาขายนะเนี่ยจับแล้วเนี่ยเอามาเวียนอีก
ผมยังยืนยันว่าข้อเสนอเดียวที่คิดว่าจะแก้ปัญหายาเสพติดได้
และสำคัญที่สุดคือการปฏิรูปตำรวจเท่านั้น
ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจแก้ปัญหาไม่ได้
ผมถามเนี่ยรู้อยู่แก่ใจมันคือแป้ง

แล้วสวทรงเอ สวทรงเอเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับทุนมินหลัดเครือข่ายใหญ่
ของการค้ายาเสพติดที่ถูกติดแบ็คลิสต์จากสหภาพยุโรปเนี่ย
คำถามผมว่ารู้อยู่แก่ใจเนี่ยเพราะว่ามีความสัมพันธ์กันและเหล่ากันกันในฐานะผู้ให้เช่าตึกกับผู้เช่าตึกใช่ไหมอะ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ แก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไง

ตั้งแต่ตอนที่เป็นชายแดนคือทะลักเข้ามา
เนี่ยนะคะไม่ได้มีข้อเสนออะไรเลยทีนี้สิ่งที่สิ่งที่คุณวิโรจน์พูดเนี่ย

แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดกันไง
คือมันเป็น วาทกรรมให้คน เคลิ้มไปเกี่ยวสิ ครับ

เอางี้เจ้าหน้าที่คนไหนใน คนไหนรัฐบาล ไปทำนี่เห็นไหมเห็นไหม

พูดมันคือแป้งเนี่ยเป็นวลีที่พูด

ถ้าจะแย้งผมต้องเอาข้อมูลมาแย้ง
ไม่ใช่มาพูดคำว่าวาทกรรมลอยๆแบบนี้
กินไข่ต้มน้อยเกินไปเปล่าครับ ไม่มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

คือผมเรากำลังพูดเรื่องยาเสพติดลักลอบเข้ามาที่ชายแดน อ่า

ถ้าให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทำหน้าที่ของเขาจะแก้ปัญหาได้ถูกไหม ผมไม่ได้
ผมก็ตอบคำถามของคุณชัยวุฒิแล้ว แต่ผมถามคุณชัยวุฒิจากหัวใจอะ
มันคือแป้งอะคุณชัยวุฒิคิดว่ามันเป็นแป้งจริงๆหรือเปล่าตอบประชาชนเด็ก
ตอบสิเชื่อเปล่าว่ามันคือแป้ง อ้าวไม่ตอบอ้าว ผมรู้นะลึกๆคุณก็ไม่เชื่อหรอก อยากตอบไหม ไม่เอานะ ไม่เอานะ จบไปแล้วจบไปแล้ว
ผมก็มีวาทกรรมของผมแต่ผมไม่อยาก วาทกรรมครั้งที่สามไหมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถึงเวลาก่อน เอาไว้ถึงเวลาก่อน เมื่อสัก พอตอบไม่ได้ก็บอกวาทกรรมตายแล้วว่ะ อะ จุดหมายสำคัญของนัก
เที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือพบ
การขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน